ดูเหตุอุกอาจที่เกิดที่สุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะต้องบอกว่าทั้งอุกอาจและโหดเยี่ยม
ใช่ฮะมีกลุ่มคนร้ายเนี่ยขับรถไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของคู่อริจนล้ม
แล้วลากไปสองร้อยเมตรไม่พอนะคะพอลากเสร็จปุ๊บ
วนรถกลับมาแล้วกระหน่ำยิงเขาตายคาที่เลยค่ะครับ
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะมีหลายปมเหตุและน่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าห้าคนด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้ตายหนึ่งเจ็บอีกสองติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ ครับ
กล้องวงจรปิดบนถนนสามสองหนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี
บันทึกคลิปเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ถูกรถพุ่งชนท้าย
ลากยาวกว่า สองร้อย เมตร ก่อนขับบนย้อนสอนมากระหน่ำยิงใส่คนขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
ทราบชื่อคือนายวัชรพงศ์ธรรมนีหรือออฟอายุ สามสิบ ปี
โดยก่อนหน้านี้ได้ขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว
มาพร้อมกับนายปวินกรหรือในบาส
เพื่อนัดเจอกับนายศักดาหรือนายมี่ที่หน้าวัดบางกุ้ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
เนื่องจากมีการนัดหมายส่งมอบยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ
ที่เคยสั่งซื้อผ่านเพื่อนของนายมี่
โดยนายมี่ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
จากนั้นได้เดินเข้าไปที่รถของผู้ตาย
เมื่อได้จังหวะนายมี่ได้หักกุญแจรถเก๋งที่เสียบคาอยู่

ต่อมามีกลุ่มคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่

ยิงถล่มใส่รถเก๋งของผู้ตายกว่าสิบนัด

แล้ววิ่งไปคว้ารถจักรยานยนต์ของนายมี่เพื่อขี่หลบหนี
แต่ถูกกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะตามไปชน

แล้วกระหน่ำยิงใส่ผู้ตายจนเสียชีวิต

ขณะที่นายมี่ถูกยิงเข้าที่ช่องท้องหนึ่งนัด

คดีนี้ตำรวจตั้งข้อสงสัยไว้หลายปม
หนึ่งในนั้นคือปัญหาขัดแย้งเรื่องยาเสพติด

ถูกจำคุกคดียาเสพติดเมื่อสามปีที่แล้ว
นายสุเทพธรรมนีพ่อของผู้เสียชีวิต
รับว่าลูกชายเคยติดคุกคดียาเสพติดจริง

ก่อนเกิดเหตุลูกชายหายตัวไปสองวัน

ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยคุ้นหน้าในบาสมาก่อน

ทราบข่าวลูกชายถูกยิงเสียชีวิต

อันนี้ว่าเรามานี้แล้วเขาก็หยุดเลิก

ก็มาค้าค่ายอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไม่มีอะไรที่ว่าเราจะนั่นมาก
ว่าเขาทำหรือไม่ทำเราก็ไม่รู้เขา

ตั้งแต่เช้าเย็นเขาไม่ได้ออกไปไหนเลย

เธอเองก็ไม่รู้จักในบาสเช่นกัน
และไม่คิดว่าสามีกับนายมี่จะรู้จักกันด้วย
เพราะอายุคนละวัยไม่น่าจะรู้จักกันได้
ส่วนเรื่องยาเสพติดเชื่อว่าสามี
ไม่มีทางเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแน่นอน

ใช่แล้วหนูก็ไม่รู้จักกับคนชื่อบาท

เด็กที่ชื่อมีเนี่ยอยู่หมู่หนึ่ง

ยังไงอะบ้านบ้านพื้นบ้านเดียวกันบ้านข้าวดิน
แต่หนูอยู่หมู่สองคนที่ชื่อมี่เนี่ยอยู่หมู่หนึ่ง

ข้อหาพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืน
และกำลังขยายผลหาตัวผู้ก่อเหตุ

โดยได้ทำการยึดรถที่เกี่ยวข้องกับคดีจำนวนสามคัน
และล่าสุดมีชายคนหนึ่งขับรถมาจอดที่โรงพัก

วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน